คุณผู้ชมฮะมาดูนาทีระทึกบนท้องถนน
รถมอเตอร์ไซค์นะเวลาขับถ้าจะแทรกกลางต้องระวัง
ใช่ดูคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์ฮะ
กล้องหน้ารถคันนี้จับภาพอุบัติเหตุไว้ได้
ที่สำคัญคนขับรถคันนี้นะคุณ
เบรกรถทันใจตุ้มต่อมเลย
มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ
มีมีแต่ก็ต้องนิดนึงป่ะ
ก็นิดนึงอะ อันนี้ไฟครับ

ให้คุณผู้ชมทายว่าจะรอดหรือไม่รอดนะฮะ

คุณผู้ชมฮะนี่ภาพยาวหน่อยนะ

เขาขับไปตามทางอยู่ในเลนขวาปกตินะฮะ

รถคันหน้าเบรกก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นหรอกนะคุณ
รถคันที่ติดกล้องเขาเขาดูเว้นระยะในการเบรกนะ
นี่ฮะและสักพักหนึ่งจะเห็นรถใหญ่อยู่ทางซ้าย
แต่มอเตอร์ไซค์แทรกระหว่างกลางคุณ
มันไม่ได้เป็นเลนแล้วนะมันแทรกระหว่างรถใหญ่กับหน้ารถของเขา
จนกระทั่งรถมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้

เกือบโดนรถใหญ่ทับเกือบโดนคันนี้ทับ
ถามว่าผู้ชายคนที่ล้มลงไปรอดไหม

กู้ภัยร่วมกระตันยูมาถึงที่เกิดเหตุ

ผู้ชายคนนี้รอดจริง
คุณผู้ชมฮะมีบาดแผลบนใบหน้าเล็กน้อย
ตอนที่นำตัวขึ้นรถพยาบาล

เพิ่งจะผ่านวัยเบนเจอร์เพศมาได้หนึ่งปี
ก็คือนายสารวุฒิขาวละเอียดอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ

ใช่นะครับดูตอนจังหวะการขึ้นรถ

โอเคแล้วเดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่น

เราโทรบอกญาติก่อนหาเพื่อนหาญาติ

จะถามตำรวจเอาไงจะจัดจอดไว้ที่นี่หรือยังไง

ให้พี่นั่งก็ได้ผมไหวผมไหว

โอ้โหเป็นแผลถลอกปอกเปลือกตามใบหน้า

ดูคลิปเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงว่าเขาใส่หมวกกันน็อกหรือเปล่านะฮะตอนที่ล้มนะครับ
คุณผู้ชมฮะทีนี้ นี่ขอดูขอดูตอนตอนที่ชนเลยเมื่อกี้ฮะตอนที่ชนเลยนี่ฮะ
ใส่มาเป็นหมวกกันน็อกครึ่งใบนะฮะโอ้โห
ใบหน้าก็เลยไปถูกับพื้นนะคุณนะ คือน่าจะเป็นช็อตจังหวะที่แบบไปกระแทกแล้ว
หมวกกันน็อกหลุดนะคะ ครับคุณผู้ชมฮะเราสอบถามคนขับรถเก๋งที่ติดกล้องหน้ารถ
ก็คือนายวรกรมาสประมุทนะฮะอายุ ยี่สิบเก้า ปี โอ้โหเขาจับหน้าอกเลยคุณ
จับหน้าอกซ้ายบอกว่าผมนะ ตกใจมากครับ โอ้โหหัวใจจะหยุดเต้นเลยฮะ ค่ะ
คือผมขับรถลงมาจากสะพานพระรามสี่โดยใช้ถนนชัยพฤกขาออกจู่รถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บเนี่ย
ขี่เร่งเครื่องมาแทรกตรงกลางระหว่างรถเขากับรถบรรทุกพ่วงฮะทำให้ไปเฉียวชนกับรถบรรทุก
ก่อนที่จะสะบัดแล้วเขาเบรกทันเขาเหยียบเบรกแบบมิดเลยนะฮะโชคดีที่ไม่ชนหรือทับคนขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ
ก็เห็นเขาเซไปหารถ ก็เห็นเขาเซไปหารถแล้วก็สะบัดมาหามาหน้าผมอะ
แล้วผมก็คือแบบเหยียบเบรกนิดเลย นี่ถือว่า โชคดีเลยไหม โชคดีสุดๆเลยครับ
ยังใจเต้นไม่หายเลย คือโชคดีที่ที่ไม่ชนไม่ทับซ้ำใช่ไหม โชคดีที่ไม่ชนด้วยแล้วก็ไม่ทับเขาด้วย
เบรกคือตอนนั้นวินาทีนั้นเบรกเต็มที่เลย เบรกเหยียบมิดสุดแรงเลยครับ
โอ้โหเนี่ยเหยียบเบรกสุดแรงเลยเขาจับแบบโอ้โหผมนะหัวใจแทบหยุดเต้นเลยฮะ
ถ้าไปทับเขาเนี่ยแย่เลยอะ เราเป็นคนดูคลิปเรายังแบบเฮ้ยเฮ้ยชนไหมทับไหมน่ากลัวแล้วก็หวาดเสียวมากเลยนะคะ
และอีกอย่างไม่ล้มแล้วก็มุดไปอยู่ใต้รถบรรทุกเนี่ยนั้น่ เสียชีวิตนะฮะ ใชเหตุการณ์